คุณผู้ชมครับมาดูความแสบของผู้ชายคนหนึ่งนะครับโอ้โหคุณยายวัยเก้าสิบเอ็ด
นั่งขายกล้วยอยู่หน้าบ้านที่อ่างทอง
มาทำทีเป็นจะขอซื้อกล้วย ซื้อกล้วยสองหวี อืม ค่ะ
ยายจะหยิบใส่ถุงให้มันดึงกระเป๋ายายไปเลย กระชากระเป๋ายายไปเลยเหรอคะ
ได้ไปพันกว่าบาท โอ้โหยายเก้าสิบเอ็ดแล้วนะ
มือถืออีกเครื่องหนึ่ง นะฮะนี่ครับ คุณยายท่านนี้คือโอ้โห
คุณยายเผียนบุญเชิดฉายอายุเก้าสิบเอ็ดปีแล้วนะฮะ
แต่ยังแข็งแรงอยู่เลยเห็นไหมนี่คือที่บ้านเขาจะมีสวนกล้องสวนกล้วยเยอะ
ทุกวันก็จะเอากล้วยมาวางขายหน้าบ้านแบบเนี้ยเนี่ย
มีโต๊ะวางขายไว้ใครขับรถใครผ่านไปผ่านมาจะซื้อกล้วยก็
แวะซื้อกล้วยของยายเผียนนะครับ ค่ะ
แต่ปรากฏว่าโอ้โห มันมีคนร้ายเนี่ยแสบจริงนะ
คงจะเห็นว่าคุณยายอายุเยอะแล้วด้วยนั่งขายกล้วยอยู่คนเดียว
ทำทีเป็นขอซื้อกล้วยแล้วก็กระชากระเป๋าสะพายของยายไปในกระเป๋ามีเงินสดพันกว่าบาทนะครับ
โทรศัพท์มือถือของยายด้วยเครื่องหนึ่งแล้วก็หนีไปเลยอืมนี่ฮะเห็นไหมโอ้โห
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยไปคุยกับคุณยายเพียรนะครับคุณยายก็วันนี้ยังขายกล้วยเหมือนเดิมนะ
ค่ะนี่ฮะบ้านอยู่ริมถนนที่หน้าบ้านก็ยายแม้จะดูอายุเก้าสิบเอ็ดเนี่ย
แต่ไม่ใช่แบบโอ้โหแก่อะไรอย่างนี้เลยนะ ดูแข็งแรงอยู่นะ
แข็งแรงความจำดีคุยสนุกนี่ฮะคุณพัชรวิน
พัชรประพานันก็ไปพูดคุยมา นะคุณยายก็ยังดูแจ่มใสอยู่นะ ค่ะ
วันนี้ก็ยังมาขายกล้วยอย่างมีความสุขค่ะคุณยายบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ตอนสิบโมงเช้า
ยายออกมานั่งขายกล้วย มีผู้ชายคนหนึ่งรูปร่างก็สมส่วน
อายุสักสามสิบกว่าสูงประมาณร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตร สวมเสื้อยืดแขนสั้นสีเขียว
ขี่จักรยานยนต์ทำทีมาขอซื้อกล้วยสองหวีบอกว่าจะเอาไปตกปลานะฮะ
ระหว่างลงมาซื้อกล้วยคนร้ายยังไม่ดับเครื่องจักรยานยนต์นะ อืม
แล้วก็คนร้ายก็ถือกล้วยสองหวีเดินอ้อมโต๊ะที่ยายนั่งอะ ค่ะ
ไปหายายอ่าบอกว่าให้ยายใส่ถุงให้อืม
ซึ่งขณะที่ ยายหยิบ เอื้อมมือจะใส่ถุงให้เนี่ยคนร้ายก็สบโอกาสเลยนะครับ
ใช่ค่ะเอาจังหวะนี้แหละกระชากระเป๋าใบเล็กที่ยายเผียนสะพายข้างไว้
แบบที่เห็นในกราฟิกของเราเนี่ยค่ะกระชากออกไปเลย
แล้วก็ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไปไอ้กล้วยสองหวีที่จะเอามาให้ยายใส่ถุง
ก็ทิ้งไว้ให้ยายดูต่างหน้าค่ะเพราะได้กระเป๋ากับมือถือของยายไปแล้ว
เพียนบอกตอนนั้นตกใจมากจริงทำอะไรไม่ถูกเลยได้แต่ร้องตะโกน
เรียกลูกสาวที่อยู่ในบ้านนะคะแต่ก็ไม่ทันนะคะเพราะคนร้ายเนี่ย
พอขโมยกระเป๋าคว้าไปได้ปุ๊บก็วิ่งไปที่มอเตอร์ไซค์ที่ยังติดเครื่องอยู่
แล้วก็ขี่หนีไป ยายเพียนบอกว่าในกระเป๋าเนี่ยนะ
มีเงินอยู่พันกว่าบาทมีมือถืออยู่หนึ่งเครื่อง
เงินพันกว่าบาทอะ มันไม่ได้เยอะอะไรหรอกแต่เงินจำนวนนี้อะ
เตรียมไว้ไปทำบุญกระถิ่นก็ไม่คิดเลยว่าจะมาถูกขโมยเอาแบบนี้ค่ะ
อย่างกันเนี่ยมันไม่ได้มาทำร้ายอะไรเราอืมเอาไปเฉย
มันคงไม่มีใช้ อืม คุณยายโกรธเขาไหมคะ
มันก็ทีแรกก็โกรธเหมือนกันนะแล้วทีนี้มานึกดูว่า
เรามันไม่มีจะใช้มันมีจะกินมันก็มาแย่งทิ้งเอาไปอย่างนี้
ถ้าพูดอย่างนี้ใครจะว่าอะไรว่าเนี่ยอโหติกรรมให้มัน
ใช่แต่ยายก็จะพูดอย่างนี้บอกว่าไอ้หนูไม่น่าจะมาทำร้ายยายเลยนะ
ไม่ขอดีดีนะยายก็จะให้อืมเนี่ยจะมาทำอย่างเงี้ย
ยายไม่ชอบก็เลยว่างั้น ไม่ชอบ เขามันเราก็นึกในใจ
มันคงจะไม่มีใช้นะ แต่ที่เราก็ยังบอกว่า อ่าไม่ว่าหรอก
เงินไม่ว่าหรอกขอโทรศัพท์กับกระเป๋าคืน อืมเงินเงินอย่าให้
เออเอาให้ อืม เออโหสิให้ ยายก็อโหสิให้เขาเนอะ
ยายแกก็ยังขำออกนะ อืมยายแกบอกว่า แกไม่ได้ถูกทำร้ายไง ยังหัวเราะได้
อืมก็โชคดีนะยายแต่ว่าต้องระวังหน่อยนะ นะ ใช่ค่ะ
เผื่อไปเจอคนร้ายที่มันแบบโหดโฉดกว่านี้ขึ้นมา จิตใจโหดเยี่ยมอะเออ
คุณยายบอกอยากได้กระเป๋ากับโทรศัพท์คืนนะครับ ส่วนลูกสาวของคุณยายนะครับ
บอกว่า ปกติแล้วยายกับลูกก็จะเอากล้วยจากสวนมาวางขายหน้าบ้าน
ก็ขายแบบนี้มาหลายปีแล้วไม่เคยเจอเหตุการณ์ร้ายอะไรนะ
แล้วที่ให้แม่ออกมาขายกล้วยหน้าบ้านเนี่ยเพราะไม่อยากให้คนแก่เหงาอืม
จะได้มีอะไรเล็กเล็กน้อยน้อยทำค่ะปกติยายก็เข้าเข้าออกออกมาขาย
สลับกับลูกลูกบ้างยายบ้างนะครับยายไม่ได้นั่งขายคนเดียวตลอดเวลา
ช่วงเกิดเหตุเมื่อวานนี้เป็นช่วงไม่ค่อยมีรถผ่านถนนหน้าบ้านด้วย
แล้วก็ไม่มีใครอยู่เลยนอกจากยายเพียรคนเดียว
คนร้ายคงอาศัยช่วงนี้ลงมือและคาดว่าต้องเป็นคนในพื้นที่
แล้วเคยมาดูลาดเหลาเป็นอย่างดี คาดว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนในพื้นที่ด้วย เพราะว่าอะไร คนพื้นที่
เพราะว่าจากการสังเกตที่ที่เข้ามาซื้อ
ถ้าโดยโดยทั่วไปเนี่ยถ้าจะมา ฉกของวิ่งราวของอะไรอย่างนี้
มันก็จะเหมือนกับขับดูไปตลอดแต่อันนี้มาเหมือนกับมาแล้วมาวก
วกกลับหน้าบ้าน เหมือนตั้งใจมาเจอก็เอาเลย
อดคนเอาเลยอย่างเงี้ย เหมือนกับยายออกมานั่งขายอย่างเงี้ย
ยายยังได้พบปะผู้คน ยังได้พูดได้คุย แต่ก็คนร้ายมาทำอย่างนี้ก็เหมือนกับ
ทำบางครั้งก็ทำให้ยายนึกท้อเหมือนกันว่ามานั่งอยู่อย่างนี้
ยังมีคนมาคิดไม่ดีอะไรประมาณนี้เพราะยายดีกับทุกคน
ลูกค้านี่พอมาถึงก็จะถามหายายตลอด บางทีคนอื่นมาขายไม่ถูกใจนะ
ยายอยู่หรือเปล่าตาอยู่หรือเปล่าอ่าก็จะถามหา
ลูกสาวก็พาคุณยายไปแจ้งความไว้แล้วนะครับที่สพเมืองอ่างทองนะฮะ
ตำรวจก็กำลังเร่งติดตามตัวคนร้ายให้อยู่ ก็ดีแล้วฮะแจ้งความไว้แล้วคุณยายนะ
อย่างน้อยมันจะได้ เข็ดหรือว่ากลัวอะไรกันบ้างอะใช่ไหม ใช่ค่ะ
ไม่งั้นถ้าเกิดเดี๋ยวเจอคุณยายใจดีเดี๋ยวมันก็มาอีก ครับ ย่ามใจอีก